ครอบครัวหนึ่งมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางไทยรัฐทีวีนะฮะ
เพราะบอกว่ามีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละ
รักษาอาการของลูกสาวนะฮะลูกสาวเนี่ยอายุสิบแปดปี
เริ่มแรกแค่ปวดท้อง รักษาไปรักษามาตอนนี้กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา
ค่ะ นี่ฮะ เขาก็เลยมาขอความเป็นธรรมผ่านทางไทยรัฐทีวี
อยากให้โรงพยาบาลที่ดูแลอาการตั้งแต่แรกเนี่ย ช่วยชี้แจงหน่อยว่า
มันเกิดอะไรขึ้นทำอะไรกับลูกสาวเขา อ่า ค่ะ
แล้วถ้าลูกสาวเขาสุดท้ายแล้วต้องกลายเป็นแบบนี้ตลอดไปนะ
เป็นเจ้าหญิงนิทราแบบนี้เนี่ยจะรับผิดชอบเยียวยาอะไรกันได้ยังไง
เพราะว่าชีวิตของลูกสาวเขาทั้งคนนี่ฮะพ่อของน้องเนี่ยคือ
พงศักดิ์มีศรีนะฮะอายุสี่สิบปี มาร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าลูกสาวนะลูกสาวชื่อนางสาวนารดามีศรีอายุสิบแปดปีนะครับ
บอกว่าลูกสาวต้องกลายเป็นผู้ป่วยโคม่ารักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู
หลังจากไปรักษาตัวด้วยอาการปวดท้องที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง
ในเขตประเวทกรุงเทพ พ่อของน้องบอกว่าแบบนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์เนี่ย เริ่มตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ตอนนั้น ช่วงตีหนึ่งนะเข้าสู่ตีหนึ่งเข้าสู่วันที่สิบเก้าเมษายน
ลูกสาวปวดท้องทางซีกด้านซ้ายย่าก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชน
แต่น้องไม่มีประกันชีวิตอะไรนะครับก็เลยถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่งในเขตประเวศ
อาจจะเป็นไปตามสิทธิ์อะไรพวกเนี้ยนะครับสุดท้ายแล้วพอไปถึงหมอ
หมอก็ตรวจวินิจฉัยเบื้องต้นแล้วฉีดยาแก้ปวดให้นะครับ
ก็ให้พักอยู่ที่ห้องผู้ป่วยจนถึงสี่โมงเย็นอีกวันหนึ่งนะครับ
ตอนนั้นดูเหมือนว่าอาการจะดีขึ้นก็ขอหมอกลับบ้าน
เพราะว่าต้องไปยื่นใบสมัครเรียนต่อมหาวิทยาลัยผ่านทางออนไลน์ ค่ะ
หมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้นะครับคือช่วงนี้โควิดสิบเก้าที่มหาวิทยาลัยปิด
ก็จะไปยื่นผ่านออนไลน์ ก่อนจะกลับเนี่ยพ่อบอกว่า
หมอให้ลูกสาวดื่มน้ำสีเขียวแล้วก็ให้ยากลับไปกินที่บ้าน
ช่วงที่ลูกดื่มน้ำเห็นได้เลยว่าลูกเนี่ยมือสั่น
พยาบาลก็ถามอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมือสั่นแต่ว่าลูกสาวตอบไม่ได้นะ
ตอนนั้นไม่ได้ตอบแล้วก็พากันกลับบ้าน
คืนวันเดียวกันลูกสาวมีอาการกระสับกระส่ายนอนไม่หลับ
แล้วก็บอกว่าปวดท้องนิดนิดนะฮะหลังจากนั้นรุ่งเช้านะครับ
ลูกสาวก็ยังมีอาการคลื่นไส้ตัวเย็นแต่ก็ยังพยายามกรอกข้อมูลสมัครเรียนออนไลน์นะครับ
แล้วก็ไปจ่ายค่าสมัครเรียนที่ร้านสะดวกซื้อแถวบ้าน
แล้วก็กลับมานอนพักต่อที่บ้านนะครับ อันนี้คือวันที่ยี่สิบเมษายนละ ยี่สิบเอ็ด
เมษายนพ่อบอกว่า ลูกสาวก็กินยาที่หมอให้มานั่นแหละนะครับ
แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็อาเจียนทีนี้เริ่มเบลอลิ้นเริ่มแข็ง
พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเดิมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เป็นโรงพยาบาลรัฐนะฮะในพื้นที่เขตประเวทกรุงเทพ
ที่โรงพยาบาลก็ตรวจวัดน้ำตาลในเลือดพบว่าสูงถึงสามร้อยสามสิบแปดมิลลิกรัมต่อเดซิลิตร
ซึ่งหมอบอกว่าน่าจะเกิดจากเบาหวาน ค่ะ
เพราะน้ำตาลขึ้นสูงตอนนั้นฉีดอินซูลินที่ท้องให้หนึ่งเข็ม
แล้วก็ให้แอดมิตรที่โรงพยาบาล
พ่อบอกว่าหมอให้น้ำเกลือนะครับแล้วก็ฉีดยาให้ทางสายน้ำเกลือ
แต่ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีลูกสาวมีอาการชักเกร็ง
จนต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วหลังจากนั้นลูกสาวก็ไม่รู้สึกตัว
หน้าบวมด้วยนะฮะบวมขึ้นมาเลยนะครับ
แล้วอยู่ดีหมอก็บอกพ่อว่าให้พ่อทำใจ
เพราะหาสาเหตุการป่วยของน้องไม่ได้
นี่ฮะยี่สิบสองเมษายนลูกสาวถูกส่งเข้ารักษาตัว
แล้วยี่สิบสามเมษายน ลูกสาวถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลจุฬา
ซึ่งพอไปถึงโรงพยาบาลจุฬาเบื้องต้นหมอตรวจวินิจฉัยแล้ว
บอกว่าอาจเกิดจากการมีอาการแพ้ภูมิตัวเอง
หมอก็ให้ยานะตอนนี้อาการก็เริ่มอาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
พ่อบอกว่ามีพยาบาลมาถามนะฮะถามพ่ออย่างนี้เลยนะฮะ
บอกว่าคุณพ่ออยากรับน้องให้ไปเสียชีวิตที่บ้านไหม
นี่ฮะ พ่อบอกตกใจมากเจอคำถามแบบนี้ครับ
อาการแบบนี้ครับคุณจะรับน้องไปเสียชีวิตที่บ้านไหม
ตกใจเพราะว่าบางคนก็บอกเฮ้ยน้องยังไม่ตายนะ
อาการแบบนี้น้องยังไม่เสียชีวิตเพราะว่าคนไปพูดเนี่ยเขาตอบสนองได้
แต่ตอนแรกเขาเป็นเด็กล่าเริงเขากระพริบตาเขาน้ำตาไหล
แต่ว่าเขาไม่รู้สึกหมอบอกว่าเป็นด้วยปฏิกิริยาของยา
ตัวยาครับที่ให้ไปทำให้ร่างกายเขามีการดิ้น
จังหวะเราไปพูดพอดีแล้วเขาดิ้นก็คือนั่นแหละ
เราคิดว่าเขาตอบสนองแต่จริงน้องไปแล้ว

โอกาสยากที่จะกลับมาถ้ากลับมาอาจจะคุณต้องเตรียมที่จะดูแล
เขาอาจจะเป็นเหมือนกับเจ้าหญิงนิทาอันนี้คุณหมอพูดเองเลย
เขาอาจจะเป็นผู้ป่วยที่นอนติดเตียง
แต่ก่อนเข้ามามันอาการนี้มันไม่น่าจะนอนติดเตียงไงครับ
แต่ถ้าเรามองเนี่ยแพ้ยาหรือเปล่าหรือว่าให้ยาเกินขนาด
หรือว่าซึ่งเราถามคุณหมอเนี่ยก่อนที่จะย้ายเนี่ย
หมอตอบว่าอันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร
เพราะว่าตอนนี้เกร็ดเลือดอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะครับ
แล้วก็ความดันก็ปกติสมองปกติ
ปกติแล้วทำไมน้องถึงเป็นอาการแบบนี้
นี่คือสิ่งที่พ่อของน้องเขาสงสัย
ว่าเกิดอะไรขึ้นเริ่มต้นจากปวดท้อง

แล้ววันก่อนที่จะส่งตัวมาที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยนะ
ซึ่งตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ย
พ่อบอกว่าพยาบาลของโรงพยาบาลรัฐในเขตประเวทถามว่า
คุณพ่ออยากรับน้องให้ไปเสียชีวิตที่บ้านไหมเนี่ย
โอ้โหเขาบอกเขาตกใจกันหมดนะครับ
แล้วพ่อเขาก็ให้เราดูคลิปนะครับ
เป็นคลิปที่ ญาติญาตินะ ได้มาร้องเพลงให้น้องนารดาฟังนะ
ก่อนจะถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลจุฬา
ซึ่งพ่อบอกว่ารู้ได้เลยว่าน้องเนี่ยรับรู้
เพราะเห็นเลยว่าลูกสาวเนี่ยน้ำตาไหลออกมา
คอย พระศิลา จะ ร้องเพลงสรรเสริญเพราะเรา เห็นไหม ค่ะ
มีกระพริบตาเปิดตาขึ้นมานิดนึง
มีลืมตาขึ้นมาด้วยมีน้ำตาไหล
ซึ่งพ่อบอกว่านั่นแสดงว่าลูกสาวเขายังรับรู้ได้อยู่
แต่เป็นอะไร ทำไมถึงลักษณะแบบ เหมือนกับจะกึ่งกึ่ง
ไม่รู้สึกไม่รู้เรื่องเป็นเจ้าหญิงนิทรา
จากเริ่มแรกคืออาการปวดท้อง
คุณย่าของน้องนะฮะแต่ปกติน้องจะเรียกย่าว่าแม่นะ
คุณย่าบอกว่าตกใจแล้วก็เสียใจมาก
อยู่ดีหลานสาวต้องมาซุดหนักแบบนี้
ทั้งที่ปกติเป็นคนแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว
อาการปวดท้องเนี่ยแล้วเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ไม่น่าจะทำให้โคม่าขนาดนี้ย่าบอก
หลานเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนสอบได้ที่หนึ่งของห้อง
เกรดเฉลี่ยเนี่ยสูงถึงสามจุดแปดฝันจะเป็นครูนะ
จะได้ไปสอนเด็กนะพอมาเห็นอาการหลานเป็นแบบนี้
ไม่รู้ว่าหลานสาวจะมีโอกาสกลับไปทำตามความฝันหรือเปล่า
คือย่าบอกว่าตอนนี้ เอาแค่ให้หลานสาวเนี่ย
กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติก่อนก็แล้วกัน

เพราะฟังจากที่คุณหมอที่เก่าบอกว่า
น้องต้องนอนต้องติดเตียงต้องไม่รอด
มันทำให้แม่เครียดว่าน้องจะไม่เหมือนเดิม
แม่กังวลมากเลยแม่จะบอกว่าแม่พูดโดยโดยไม่อายอะ

แม่บอกว่าถ้าน้องอยู่ไม่ได้แล้วแม่จะอยู่ยังไง

ครูช็อกอะ รถตู้ที่เคยรับน้องรถตู้ก็ช็อก
ว่าเป็นไปได้ยังไงทำไมไวขนาดนี้

พอมาที่จุฬานี่ยอมรับว่าคุณหมอดูแลดีมาก
คุณหมอหลายคนดูแลดูแลหลายโรค
แล้วก็น้องดีขึ้นดีขึ้นที่เนี่ยที่จุฬาเนี่ยค่ะน้องดีขึ้นมาก
คือตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะ
แต่ที่จุฬาเนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่า
อาจจะมีอาการลักษณะเหมือนกับแพ้ภูมิตัวเอง
แต่ทางครอบครัวเขาก็ติดใจโรงพยาบาลรัฐแห่งแรกไง
ว่าเออทำไมตรวจไม่พบหรือว่ารักษาแบบไหนอะไรยังไง
จนแบบอยู่ดีก็สุดหนักไปเลย
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อยู่นะครับ
ทางครอบครัวอยากให้โรงพยาบาลรัฐที่รับน้องไปรักษาตอนแรกเลยเนี่ย
ออกมาชี้แจงความผิดพลาดในการรักษาที่เกิดขึ้น

แล้วถ้าสุดท้ายแล้วไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้เนี่ย

เขาก็มาร้องเรียนผ่านทางไทยรัฐทีวีนะครับ